คุณผู้ชมไปดูที่เหตุการณ์ที่ชุมพรกันหน่อยก็

ปีนต้นมะพร้าวที่สวนข้างบ้านไปเอามะพร้าวลงมาทาน

ไม่คิดเอาความใดเลยเพราะว่าก็ยากจนอยู่แล้วแล้วก็มาเสียชีวิตด้วย
ตำรวจภูทรสวีจังหวัดชุมพรครับพร้อมด้วยทางด้านของกู้ภัย
เข้าไปตรวจสอบนะครับบริเวณซอยบ้านในไร่ หมู่ที่หกนะครับตำบลปากแพรก
หลังรับแจ้งมีคนตกต้นมะพร้าวเสียชีวิต
ที่เกิดเหตุอยู่ภายในสวนมะพร้าวพบศพผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายบุญภาษณ์หรือว่าน้อยอายุ หกสิบเจ็ด ปี
นอนตะแคงอยู่ใต้ต้นมะพร้าวสูงถึงยี่สิบเมตรครับไม่สวมเสื้อมีบาดแผลบริเวณศีรษะ
คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสักหกเจ็ดชั่วโมง
ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุเพราะว่ามีมีดพระหนึ่งเล่มรองเท้าแตะผ้าขาวม้าม้วนเป็นเกลียวแล้วก็มะพร้าวแห้งประมาณสักสามลูก
ทั้งหมดเนี่ยอยู่ใต้ต้นมะพร้าวใกล้กับศพก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำนายสามารถเหล่าสุขวัยห้าสิบเก้าปี

เช้าวันเดียวกันเนี่ยพาคนนำลิงกังมาขึ้นมะพร้าวในสวนขาย
พอสำรวจรอบก็ไปเจอนายบุญภาษณ์ผู้เสียชีวิต
ซึ่งมีบ้านใกล้กับสวนมะพร้าวของตัวเองเนี่ย
นายบุญภาคคนนี้เขามีฐานะยากจนนะคะ
ก็เห็นนายบุญภาษณนอนแน่นิ่งอยู่ใต้โคนต้นมะพร้าวก็เดินเข้าไปดูใกล้
ก็ปรากฏว่านอนตัวแข็งทื้อเสียชีวิตไปแล้ว
ข้างตัวมีมะพร้าวแห้งแล้วก็มีดพระ
แน่ใจว่าคงจะเข้ามาขโมยมะพร้าวเมื่อช่วงกลางดึก
แต่คงพลัดตกลงมาและเสียชีวิต
ก็อโหสิกรรมให้ค่ะไม่ได้ติดใจอะไร
พร้อมกับแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบด้วย
เจ้าหน้าที่ก็นำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลสวีอย่างละเอียดอีกครั้ง

ก่อนจะให้ญาติรับศพกลับไปบำเพ็ญทางศาสนาต่อไปค่ะ